คุณผู้ชมพาไปดูที่เพชรชบุรีหน่อยค่ะ

แต่มันมีกระสุนนั่นน่ะยิงเข้ามาในรถเขา
แล้วดีนะเนี่ยเฉียวหัวไปนิดเดียวแต่กระสุนเข้าไหล่นะคะ
คุณผู้ชมอันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันที่เกิดเหตุเลยนะคะ
นายกาวินอุ่มทองอายุสามสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดตากเนี่ย มันไม่น่า ถูกปล่อย
เขาโดนยิงได้รับบาดเจ็บคือโดนยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้าย
กระสุนเนี่ยฝังในตอนนั้นเขากำลังขับกระบะคันนี้
มาบนถนนเพชรเกษมช่วงอำเภอชะอำ
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีเมื่อ สิบห้า ธันวาคม
เห็นลูกศรแดงแล้วมันเป็นรอยไหมคะ
เนี่ยรอยกระจกแตกคุณผู้ชม
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจสพท่ายาง
เขาก็ไปเจอรถกระบะเชฟโรเล็ตหมายเลขทะเบียน
ทพุเท่าคอละครังแปดหนึ่งหกสามกรุงเทพมหานครเนี่ย
โดนยิงด้วยอาวุธปืนบริเวณกระจกหลังนัดหนึ่ง
ส่วนตัวคนขับรถเนี่ยนะคะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่ายาง
คุณหมอก็ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรชบุรี
แล้วกระสุนมันเข้าที่หัวไหล่ก็ต้องผ่าตัดเอากระสุนออก
ตอนนี้ยังต้องพักฟื้นแล้วก็ล้างแผล
รวมถึงติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจเขาก็ไปดูกล้อง
กล้องหน้ารถของนายกาวินผู้บาดเจ็บกล้องนี้แหละค่ะ

หมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่สฤษี สี่ศูนย์หกสาม กรุงเทพมหานคร
ก็คาดว่าน่าจะคำเมนต์กันน่าจะไม่พอใจกันนะคะ
เลยทำให้อีกฝ่ายบันดาลโทษะแล้วก็ชักปืนมายิง
พอยิงเสร็จแล้วปั๊บขับรถหนีไปเลย
คนเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมก็ขับกระบะมาจากส่งสินค้า
ที่นครศรีธรรมราชกำลังจะเข้ากรุงเทพ
มีคนนั่งมาด้วยคือนายธนาคัมภิระแปง
อายุยี่สิบปีก็นั่งกันอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับอะค่ะเนี่ย
ทีนี้มีรถเก๋งคันนี้วิ่งอยู่ด้านหน้าช่องขวาสุด
คือเขาก็ขับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมาย
ทีนี้เลยเปิดไฟกระพริบส่งสัญญาณขอทางไง
เพราะว่ารถเก๋งเนี่ยมันเหมือนกับช้าอยู่เลนขวาสุดแบบนี้
กระพริบไฟปั๊บแต่ว่ารถเก๋งเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมเข้าเลนซ้าย
เขาก็เลยตัวรถกระบะเนี่ยนะคะนายกาวินก็เลยเนี่ยเข้าซ้ายมาแล้ว

แต่ทีนี้พอขับมาถึงสะพานต่างระดับแยกบ้านหนองเผาถ่านเนี่ย
คนในรถเก๋งยิงปืนสองนัดใส่
แล้วก็เลยทำให้กระจกข้างหน้ามันเป็นรอย

หลังจากนั้นนะยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
ทะลุกระจกหลังรถเข้ามาที่หมอนรองคอ
แล้วตัวนายกาวินคนขับเนี่ยนะคะ

ก็เลยทำให้กระสุนมันพุ่งเข้าไปที่หัวไหล่
เกิดสมมุติเขาเบี่ยงตัวหลบช้านิดเดียวเลยนะ
กระสุนเข้าหัวแน่นอนเลยเพราะมาที่หมอนรองคอแล้ว
ตัวนายกาวินบอกว่าผมขับรถมาปกติ
ผมไม่ได้ขับปาดหน้าผมไม่ได้ขับหาเรื่องใคร
นี่ค่ะตัวคนเจ็บนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าของคดีเนี่ยพลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโส
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
ก็เลยต้องเรียกชุดสืบสวนสพชะอำสพท่ายาง
ให้เร่งรัดติดตามคดีรถเก๋งคันสีบอลเทาคันนี้
แล้วก็ไปตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถว่าอยู่ในความครอบครอง
หรือว่าถือกรรมสิทธิ์ของบริษัทรับเหมา แห่งหนึ่งในกรุงเทพด้วย
แล้วล่าสุดค่ะมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่าตอนนี้
คนที่ขับรถเก่งนั้นเขาติดต่อขอมอบตัวแล้ว

คุณผู้ชมติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐเลยนะคะครับ